ชิงแชมป์เอเชียซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงวันที่แปดมกราคมเป็นต้นไปนะครับ
ก็เป็นเกมที่สำคัญจริงเพื่อคัดสามทีมไปเล่นโอลิมปิก
หรือว่าวีดีโอในการช่วยตัดสินมาใช้หลังจากที่ พอใจกับประสิทธิภาพในการใช้งาน
ในศึกเอเชียนคลับสองพันสิบเก้านะครับที่สหรัฐอารับเอมิเรตเป็นเจ้าภาพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
จะแข่งกันสี่สนามที่ทราบมาก่อนหน้านี้นะครับแต่แจ้งอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ
สนามหลักก็คือราชมังคลากีฬาสถานแล้วก็มีสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
บุรีรัมสเตดียมนะครับสนามติรสุรานนท์ของสงขลาด้วย
ส่วนรอบชิงจะแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ
รายการนี้คัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสาม เป็นตัวแทนของทวิปเอเชีย
ไปแข่งขันโอลิปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น
แต่ถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นนะครับจบหนึ่งในสาม
อันดับสี่นั้นก็จะได้สิทธิ์ไปโอลิปิกทันทีเพิ่มอีกหนึ่งทีมนะครับ
ส่วนทีมไทยเมื่อวานนี้ครับประกาศรายชื่อผู้เล่นชุดแรกสามสิบสามคน
ที่จะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับก็
เพิ่มมาอีกสิบคนจากยี่สิบสามคนที่มีการตัดตัวนะครับ
ประตูชุดสองคนชุดซีเกมมาอยู่แล้วครับ
นม่วงงามแล้วก็กรพัฒนารีจันทร์
อีกคนคือเกียรติศักดิ์ชาวดอนนายทวารจากอุดรธานี

กองหลังครับผู้เล่นชุดซีเกมมากันหมดนะครับ
ลิงคารพรมสุภะชินพัฒน์ลีออกสลายุทธสมพิมพ์
จตุรพัฒน์สัตธรรมพิรวัตรอักขธรรมครับ
ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เรียกเข้ามาก็มีเควินดีโรมรำ
แบ็คซ้ายจากการท่าเรือรวมถึงมีโชคมหาสารนุกูล
แล้วก็พัชรพลอินทดีที่อากิระนิชิโนนั้นก็เคยเรียกไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่
แต่ไม่มีชื่อในชุดซีเกมซึ่งเขาก็ติดชุดใหญ่นะครับ
ในนัดกับอินโดด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยไปเพิ่มเติมรายชื่อสองคน
อานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับถือว่ามีโอกาสได้ซ้อมชุดใหญ่ประสบการณ์
น่าจะนำมาเติมเต็มตรงนี้ได้กองกลางครับมีนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในชุดซีเกม
แต่ถูกเรียกเข้ามาเยอะเลยนะครับทั้งเบนจามินเดวิสดาวเตะสามสัญชาตินะครับ
ถือสัญชาติทั้งไทยอังกฤษแล้วก็สิงคโปร์ จากทีมฟูแลม
กาตานินถาวรศักดิ์นะครับที่เพิ่งย้ายมาการท่าเรือ
อิริฟานดอเลาะจากบุรีรามยูเนเต็ดรวมถึงสรวิทย์พานทองจากเมืองทอง
เล่นชุดซีเกมนะครับมีทั้งอานนท์อมรเลิศศักดิ
กฤษฎากาแมนฉัดมงคลทองคีรีและวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญครับ
แต่ว่าชุดนี้กองกลางเนี่ยเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ไม่มีเอกฤทธปัญญาที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
แล้วก็หายกลับมาไม่ทันหลังจากผ่าตัดนะครับ
กองหน้าห้าคนครับจากชุดซีเกมอยู่กันครบเลยนะครับ
สุภโชคสารชาติสุพรัฐเหมือนตาสุประชัยใจเด็ด
สิริโชคพาโสและเจริญศักดิ์วงกรโดยได้
นัทธวุฒิสุขสุ่มจากแบงคอกยูเนเต็ด
ที่เคยไปเล่นกับเอฟซีโตเกียวรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
รวมทั้งกรวิทยาสาประเมฆอาจวิลัยสองกองหน้าดาวรุ่งของเมืองทอง
และนันทวัฒน์สวนแก้วจากระยอง เอฟ ซี ครับ
โปรแกรมยูยี่สิบสามนะครับวันที่แปดมกราคมครับ
เจอกับบาเรนเป็นเกมแรกสิบเอ็ดมกราคมพบกับออสเตรเลีย
แล้วก็สิบสี่มกราคมจะพบกับอีรักษ
ทั้งสามนัดทีมไทยจะแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เวลาสองทุ่มสิบห้านาทีครับ